ในกรุงเทพหน่อยค่ะคือที่ผ่านมาเวลาเราเล่าว่าใน
ลืมเอาออกแต่ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
คราวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องลอกท่ออะไรที่มันอยู่ในท่อ
เอารถเนี่ยนะลากมาแบบยาวเลยค่ะ ต้องเอารถลาก

ยาวอะ
เยอะมากค่ะ
มันคืออะไรอะ มันคือรากไม้พี่เบิร์ตเนี่ย
แล้วใช้คำแบบในคลิปได้ไหมโคตรยาวเลยอะ ยาวจริง

ใช่คือทีแรกก็แบบดูแล้วก็แบบเฮ้ยมัน

ถ้ามันไปอยู่อย่างนี้ในท่อน้ำมันจะยังไงต่อล่ะพี่

แต่ว่ามันไปอยู่ในนี้ได้ยังไง
เขาต้องเอารถกระบะลากลากออกมาเนี่ยนะ
แล้วหลายคนนั้นดูคลิปนี้แล้วแล้วก็ถามว่า
อยากรู้ว่าลอกท่อล่าสุดเมื่อไหร่
อันนี้คือตอนที่แบบเขาเอาฝาท่อไปวาง

คือไม่กะคิดว่าจะเปิดออกได้
ดูสิจะต้องแบบเอารถไปแบบดึงแบบนี้

ก็นั่นไงหรือยังไงคะ
คืออันนี้มี คนเอาคลิปมาโพสต์ไว้นะคะหลากหลาย
แล้วก็บอกว่าในยุคผู้ว่าชัดชาติเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ผู้ว่าต้องเดินหน้าลอกท่ออย่างต่อเนื่อง

สี่ค่ะซอยประชาชื่นสิบสองแยกหนึ่งถึงสอง

ผู้ว่าตั้งแต่ยุคก่อนแล้ว
ไม่ได้มาลอกท่อนานมาก
จนรากงอกแบบนี้
อันนี้เอามาให้ดูนะคะ ครับ